คุณผู้ชมครับที่จังหวัดสระบุรีคนร้ายเพิ่งจะพ้นโทษคดียาเสพติดออกมานะฮะแล้วมาก่อเหตุลักทรัพย์ตามร้านขายของชำคือทำแล้วหลายหนน่ะแต่คราวนี้เนี่ยเจ้าของร้านของชำเขาเห็นเขาเอาไม้ไล่ตีแบบนี้เลยฮะ
นี่เจ้าของคงดักรออยู่แล้วล่ะนะคือโผล่มาปั๊บจังหวะวิ่งออกมาเลยนะฮะกล้องวงจรปิดหน้าร้านขายของชำแห่งหนึ่ง
อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีเวลาตีสี่ยี่สิบสองนาทีมีผู้ชายคนหนึ่งสวมเสื้อสีเขียวเมื่อสักครู่ครับคุณผู้ชมครับเดินมาขโมยของที่วางอยู่หน้าร้านเนี่ยที่มีผ้าใบทับอยู่เนี่ยนะฮะจากนั้นเจ้าของร้านมาเลย ถือไม้วิ่งไล่ตีนะครับแต่ยังไม่ทันตีหรอกชายคนนั้นวิ่งหนีไปได้ซะก่อนครับคุณผู้ชม แล้วก็ครั้งที่สองนะฮะวันที่สามพฤษภาคมตีสองยี่สิบสองนาทีคนร้ายคนเดิมนี่แหละคราวนี้เปลี่ยนเป็นเสื้อสีฟ้าคลุ

ผมเป็นคนในคลิปจริงครับคุณตำรวจ ที่มาขโมยเพราะว่าหิวตกงานไม่มีเงิน เพิ่งจะพ้นโทษออกมาจากเรือนจำสระบุรีจากข้อหายาเสพติดครับ
รับทั้งหมดสองครั้ง ครั้งแรกเมื่อวันที่
หลังออกจากเรือนจำมาแล้วใช่ไหม ออกมาแล้วขโมยเลย ครั้งแรกขโมยแล้วเจ้าของไล่ตีไหม
เขาไล่เฉยครับ ไล่เฉยแล้วครั้งที่สอง

พี่พิพัฒนพงศ์โปร่งเจริญอายุ ยี่สิบห้า ปี เป็นเจ้าของร้านชำเมื่อสักครู่นี้นะ
ก็ขอบคุณนะครับที่ตำรวจทำงานเร็วเลยจับคนร้ายได้นะครับ
เขาเอาไม้ไล่ตีไปขโมยร้านอื่นเนี่ย
เขาอาจจะใช้ปืนยิงตายเอาแล้วก็ได้นะฮะอ้าวพี่เขาบอกแบบนั้นฮะ